ที่นครปฐมคุณผู้ชมมีที่ที่หนึ่งที่ชาวบ้านเขาไปขอโชคขอลาบกันเยอะคุณผู้ชม
ขอจากที่ไหนขอจากอะไรนี่เลยคุณผู้ชมไปที่วัดสว่างอารมณ์
ตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ
บรรยากาศคุณคึกคัก เพราะว่าช่วงใกล้สิ้นเดือนแบบนี้ก็ยิ่งคึกคัก
แล้วเขามีอะไรเด็ดที่นั่น เอาแน่นอนค่ะเรื่องของความเด็ดเนี่ย
โอ้โหการันตีจากผู้คนแบบนี้เดี๋ยวจะให้ดูเองเพราะว่าความเด็ดอยู่ตรงนี้
บริเวณกุมารจุกเทวฤทธิ์ป่าช้าแตกหรือว่าองค์กุมารทองพิมพ์ยืนขนาดสูงหนึ่ง
เนี่ยนะคะ ใช่คือสูงหนึ่งสูงแบบโบราณเนี่ยองค์นี้มีอายุกว่าสามสิบปี เนี่ยเหรอ
สร้างความฮือฮาให้กับนักเสี่ยงโชคจนเขาร่ำลือกันไปทั่วแคว้นแดนไทยนะคะ
ว่ามีคนที่เขาโชคดีแล้วแล้วก็มาแก้บนมาขอบคุณเนี่ยด้วยของต่างมากมาย

เอามาขอบคุณเอามาแก้บนว่าถูกแล้วนะจ๊ะ
แต่ว่าทางวัดเขาก็ย้ำเตือนนะว่าเออยังไงก็อย่างมงายมาก

เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลอีกเหมือนกัน
ใครอยากจะไปเชื่อด้วยตาตัวเอง

จังหวัดนครปฐมใกล้กรุงเทพนี่เอง

สว่างอารมณ์เนี่ยนะคนแน่นตลอดเวลา

นี่ช่วงวันหยุดยาวยิ่งแน่นเลยคุณ

สักการะไปขอพรไปทำบุญนะคะ

เชื่อว่าวันนี้ก็แน่นพรุ่งนี้ก็

เดี๋ยวอีกไม่กี่วันแล้วเราก็จะได้